ทีนี้มาดูเรื่องของโชคลางกัน

พระเอกลิเกดังสอนรามน้ำเพชรเนี่ยนำคณะลิเกไปแสดงแก้บนนะคะ
แล้วก็ไปร่วมพิธีสะดอกเคราะห์ที่วัดสว่างอารมณ์
แล้วมันมีช็อตหนึ่งที่เป็นจังหวะที่เขาไปกระซิบขอพรกุมารน้อง เก้า love love ด้วยอะ นะคะ อ๋ อ

ช่วงค่ำวันก่อนอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเขาประกอบพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
เสริมมงคลชีวิตให้กับสาธุชนที่มาร่วมพิธีกว่า สามร้อย คนในประรำพิธีค่ะ
และงานนี้ก็มีพระเอกลิเกชื่อดังขวัญใจแม่ยกสอนรามน้ำเพชรหรือสอนรามอเนกลาภเนี่ย
นำเอาทีมงานคณะลิเกกว่าสิบชีวิตมากราบอาจารย์แป๊ะและร่วมพิธีสะดอกเคราะห์นี้ด้วย
ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับสาธุชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากนะคะ

อาจารย์แป๊ะเนี่ยก็เลยมอบตะกุดโสรสที่ผ่านพิธีพุทธาพิเศษใหญ่
มอบให้กับพระเอกสอนรามเพื่อคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย
และยังมีการผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญ
มอบธนบัตร หนึ่งพัน บาท สองใบให้กับพระเอกสอนรามด้วยค่ะ
ประชาชนเนี่ยเห็นแบบนี้ก็เข้าไปขอถ่ายรูปกับพระเอกสอนรามกัน
แล้วก็ขอดูเลขธนบัตรที่อาจารย์แป๊ะเนี่ยมอบให้พระเอกสอนรามด้วย

เขาใจดีนะเขาก็เอามาโชว์ให้ดูด้วยล่ะค่ะ
เลขของธนบัตรทั้งสองใบก็กลายเป็นเลขเสี่ยงโชคทันที
จากนั้นพระเอกสอนรามน้ำเพชรก็จุดทูปกราบไหว้พระเงินพระทอง
แล้วไปกระซิบข้างหูกุมารทองน้องก้าวเลิฟด้วย
นี่นี่กระซิบเลยขอโชคขอลาบขอให้มีงานเข้าเยอะนะคะ

ทีนี้สอนรามน้ำเพชรเขาบอกว่าเขาได้รับการว่าจ้างจาก

คือเขาได้รับจ้างมาให้มาแก้บนให้นะ
เพิ่งได้คิวมาเล่นให้เมื่อคืน
ก่อนนี้เองคือคิวแน่นไง ครับ

เก้าวัดเก้าสิบเก้าลูกพอดีอะ

คือเลขเยอะเลยอะ เลขอะไร

ก็แล้วแต่ละกันนะฮะเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ